ซึ่งวันนี้เป็นการแถลงของอายการสูงสุดถึงคดีนี้
แล้วก็มีคุณชูวิทย์ไปร่วมฟังการแถลงแล้วก็ไปตั้งคำถามด้วยค่ะ
ถามอายการแทนนักข่าวถึงทิศทางของคดี

ก็ถูกนำตัวส่งฝากขังแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงวัฒนารีกรชายานัน
ภรรยาของนายชัยรัฐกรชายานันต์หรือตู้ห่าว
ถูกตำรวจสนยานวาคุมตัวส่งฝากขังสารอาญานะคะ
ก็มีตำรวจชุดคอมมาโดคอยเฝ้าระวังอย่างแน่นหนา
สำหรับการจับกลุ่มเครือข่ายของตู้ห่าวครั้งนี้เนี่ยนะคะมี เก้า คน
นอกจากพันธุ์ตำรวจเอกหญิงวัฒนารี
แล้วก็มีนางพัชรินหุ้นส่วนคนสนิท
แล้วก็พักพวกอีกแปดคนซึ่งถูกฝากขังทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ
ผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ก็คือกลุ่มแรกจะเป็นคดีฟอกเงิน
โยงมาจากการทำธุรกิจสีเทา
ซึ่งมีภรรยาและพักพวกชายสามคนหญิงหนึ่งคนร่วมอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคดีสมคบกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และฟอกเงินจากความผิดยาเสพติด
มีนางพัชรินและชายคนสนิทสามคนของในตู้ห่าว

การสอบสวนได้แถลงความคืบหน้า
การสืบสวนคดีในตู้ห่าว
ซึ่งการแถลงในครั้งนี้นะคะ
ก็มีนายชูวิทย์กระมวลวิสิตมาร่วมนั่งฟังอยู่ด้วย
ร่วมกับสื่อมวลชนที่มาติดตามคดีนะคะ
อายการยืนยันว่าหลักฐานทางคดีชัดเจน
ว่าเป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
แล้วก็มีการประสานขอความร่วมมือไปยังต่างประเทศ
เพื่อส่งมอบหลักฐานมาประกอบสำนวน
ในการดำเนินคดีให้ครบทุกมิติในประเทศไทย

มีการถามกลับถึงแนวทางการทำคดีด้วยค่ะ
คดีนี้เป็นคดีที่สังคม
พยายามจะขยายผลไปถึงขนาดว่านะครับ
กระบวนการที่เขาเริ่มสมคบกัน
เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
คือย้อนย้อนหลังกลับไปเลยนะ

ยุตินะครับมันยังมีกลุ่มผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวนพอสมควรนะครับ
ซึ่งเรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
ท่านจะบูรณาการเรื่องนี้ยังไงครับ
เพราะมันเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้อง

โดยที่เวลาที่ท่านเนี่ยมีอย่างจำกัดด้วยความเคารพนะครับ
เพราะผมคิดว่าคดีนี้เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
แล้วผมก็เชื่อมั่นในตัวท่าน
แต่หน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานมีความขัดแย้งกันเอง
โดยที่ท่านก็เหมือนกรรมการล่ะครับ
ที่ท่านจะต้องนำสำนวนนี้ไปส่งสาร
สำหรับคดีนี้เนี่ยนะคะก็มีการสอบปากคำพยานไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยปากค่ะ
ทางอายการสูงสุดเนี่ยจัดตั้งศูนย์อำนวยการสอบสวน
เพื่อทำคดีให้ทันกรอบกำหนดฝากขังครั้งที่หก
ในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดมีรายงานบอกว่า
หลังจากสารอ่านคำร้องฝากขังผู้ต้องหาทั้งเก้าคนแล้ว
ก็ได้ให้ประกันตัวจำเลยคนที่สี่ถึงเก้านะคะ
ก็คือนายสิทธิกรนางสุรัสวดีนายฉัตรชัย
นายนัทธวุฒินายพีรพัฒน์และนางวัฒนารีค่ะ
ในวงเงินคนละสองล้านบาท
ส่วนผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสามค้านการประกันนะคะ
ส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
และทันทสถานหญิงกลางทันทีค่ะ